นายโลดริโกดูเตอร์เต้อดีตนายกเทศมนตรีเมืองดาวาวอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
สาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานธิบดีคนที่ สิบหก ของฟิลิปปินส์
อย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้นะครับ
หลังจากที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนก่อน
โดยผู้นำคนใหม่ของฟิลิปปินส์ให้คำมั่นครับว่า
จะเดินหน้าปราบปรามปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดอย่างจริงจัง

อาจจะมีการใช้อำนาจเกินขอบเขตจนเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
นี่คือครับ
นี่คือคำกล่าวสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของนายดูเตอร์เต้ที่เป็นไปอย่างเรียบง่ายนะครับ

จะทำหน้าที่ในฐานะประธานาธิบดีอย่างเต็มที่และจริงจัง
รวมถึงจะพิทักษ์และปกป้องรัฐธรรมนูลของประเทศ
ต่อหน้าคัมภีร์ไบเบิลและผู้พิพากษาสารดีกา
นำฟิลิปปินส์คนใหม่ได้กล่าวหลังเสร็จสิ้นพิธีสาบานตนนะครับว่า
เขาถูกเลือกให้ขึ้นเป็นประธานาธิบดีเพื่อรับใช้คนทั้งประเทศ

และยืนยันว่ารัฐบาลจะเดินหน้าแก้ไขปัญหาอาชญากรรม

ด้วยการกวาดล้างปราบปรามอย่างจริงจัง

แต่ก็ย้ำได้ว่าเขาทราบดีว่าอำนาจหน้าที่ของประธานาธิบดี

รวมถึงอะไรที่ถูกและไม่ถูกต้องตามกฎหมาย

เขาได้ให้สัญญานะครับว่าจะกวาดล้างอาชญากรรม
และปรับปรามการทุจริตคอรัปชันให้หมดไป

รวมถึงสนับสนุนระบอบสหพันธรัฐ
ซึ่งบอกว่าจะช่วยยุติปัญหาความขัดแย้ง
ของชาวมุสลิมในพื้นที่ทางใต้ของประเทศ
หลายฝ่ายกำลังจับตามองนะครับว่าหลังจากนี้
ประธานาธิบดีดูเตอร์เต้อาจจะต้องเผชิญกับความท้าทาย
ในการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างเข้มแข็ง

แม้จะเติบโตได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้

ยังคงเผชิญกับความยากจน
ส่วนในช่วงบ่ายป ระธานาธิบดีดูเตอร์เต้ And

เพื่อหารือเกี่ยวกับการพิจารณาของอนุญาโตตุลาการ
ต่อกรณีที่ฟิลิปปินส์ได้ยื่นฟ้องจีน

เหนือพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้

วันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้
ขณะที่โฆษกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ออกแถลงการ
ว่าเขาหวังว่าประธานธิบดีฟิลิปปินส์คนใหม่จะเข้ามา
เป็นมิตรระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟนมากยิ่งขึ้น
หลังจากนี้เพื่อเดินหน้าไปสู่ความเข้ม
ข็งและการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคต